สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ

สู่โรงรับจำนำแห่งความสุข
ที่พร้อมมาบริการความสวยให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

ไม่เคย ส่วนใหญ่มีอะรุ่นราวคราวเดียวกัน

ผู้รับจำนำของเรา แกมีสามีเด็ก
มันมีสามีเด็ก แต่ว่ามันไม่ถึงฝั่งฝันนะสิพี่เอ

ถ้าเธอไม่พัก ฉันรักไม่ไหว
พี่น้อยจ๋า สวัสดีจ้า
พี่น้อยรู้ไหมเนี่ยพี่กำลังมีน้องเขยแล้วนะ

โอ้โหพี่พูดมาได้น้อยไปสิคะ
ผัวของฉันอะไม่ใช่ผัวธรรมดานะคะแต่เป็นผัวเด็กค่ะ
อายุน้อยกว่าฉันตั้งสิบเอ็ดปีจ้า

บุญสาปใช่ไหมแบบนี้
นี่จ้ะพี่น้อยพี่สาวของเขาเอง
อันนี้แต่งตัวดีจังเลยวันนี้
นี่นี่นี่แกไปหาบัวที่ไหนอะหายังไงอะ

เฮ้ยฟังนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่สำคัญเลยพี่
แต่ไอ้จุดที่สำคัญที่สุดมันหยุด

คือว่าเขาเนี่ยนะ เอาสินสอดมาขอแต่งฉัน
เงินหนึ่งแสนกับทองอีกสี่บาทจ้า โอ้ยใจดีส
ผัวเด็กอย่างเงี้ยแกฉันอิจฉาอิจฉานี่หัวใจแกก็คงจะกระจุกกระเจียกระจุกกระจายไปอีกหลายปีแล้วสิ มันก็มีนิดนึงนิดนึงละ
มาก็ลองชิมดูสิจ๊ะ

โอ้
ฝนนี่ก็จะตกอีกแล้ว

อีผัวเด็กของฉันนะสิวัน

มันจ้องจะกินแต่ฉันทั้งวันทั้งคืนเลยพี่

ย อยากได้

จะถูพื้นปิดหน้าต่าง
ยิ่งตอนฉันนั่งสอยผ้านะ
มันจ้องจะสอยฉันทั้งวันเลยพี่น้อยเอ้ย

โอ้เอาหน้าลิ้นจี
นี่เอ็งก็อยู่กับผัวเด็กเอ็งมาตั้งนานแล้ว

นี่ใครๆเขาอยากได้ผัวเด็กอย่างเองนะเว้ย

ความชอบของฉันกับความชอบของมันอะ

ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงกับมันแล้วเนี่ย

นี่เดี๋ยวเองไปคุยกับผัวเด็กของเองให้เข้าใจนะ
เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอก
มันอยู่ที่รสนิยมและก็ความต้องการ
บางคนก็ชอบมาก บางคนก็ชอบน้อยไง
จ้ะเออว่าแต่ท่าไหนบ้าง

มามามาจอยกันจอยกัน

นี่ที่เราตกลงกันไว้ว่า
เราจะมีอะไรกันเฉพาะเวลาที่เราว่างเท่านั้นอะ

เอาก็วันเนี้ยมันเป็นวัน

ฉันว่ามันเริ่มจะเป็นปัญหาของเราสองคนแล้วล่ะ

ไม่ได้ว่างมาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆอะ
ตอนแรกอะผมคิดว่าเราสองคนอะชอบอะไรเหมือนกันซะอีก

ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องแบบนี้มันผิดหรอกนะ
แต่เป็นเพราะว่าเราไม่เหมือนกันมากกว่า
ผมเปลี่ยนไม่ได้หรอก ผมชอบแบบนี้

ถ้าอย่างนั้นอะก่อนที่เราจะจากกันอะ

ทำไมอะ เอา
ก็วันนี้มันเป็นวัน

เริ่ม สู้ เข้าไป

โอ้ยคุณ
ขอต้อนรับป้าลินจีจากเพชรบุรี

ป้าจินและป้าน้อย สวัสดีครับ เป็นพี่สาวเลย
ป้าน้อยเสื้อสีแดงเป็นคนโต รองลงมาคือป้าจิน คนเล็กคือป้าลิ้นจี่ เปรี้ยวสุด อะ ฮะ อ๋อลิ้นจี่ เห็นไหมล่ะนี่ไม่พอแค่นั้นมีฉายาด้วยจ้ะ อ่า อ่า จ้ะ ลูกเบ้งเลย ลิ้นจี อะไร คือลูกแบงฮะ ลิ้นจี่ ลิ้นจีลูกเดียวเปรี้ยวทั้งเพศ เดี๋ยวเป็นยังไง ฉันเป็นช่างตัดชุดลำวงเด็กอายุสิบห้าถึงหกสิบฉัน
สามารถทำให้เขาเปรี้ยวทั้งเพชรบุรีได้ เออตัดชุดรำวงแบบเปรี้ยวๆให้ทุกคนเปรี้ยวกันทั้งเมือง
แต่ความแซ่บของเราดีกว่ามาคุยถึงเรื่องความแซ่บของเราหน่อย
สามีเด็กเด็กกว่ากี่ปี สิบเอ็ดปี

ตอนนั้นยังสวยอยู่หุ่นยังได้กลมเป็นโอง

โอ้ ก็ชอบอะเนาะ
เอาจริงใครปิ๊งใครก่อนไปเจอ
ฉันเกลียดมันเห็นหน้ามันหน้ามันรูดัก

น่ะหน้าเหมือนว่าตอยังได้เคาะดินออก
อีนี่ไม่ได้เคาะดินหรอกด้วย โหดมากแล้วไปชอบเขาได้ยังไงอะโอ้ เขา อารมณ์ดี ไม่ มันมันไม่ใช่มัน

ใช่เที่ยวไปเที่ยวมา โอ้โหไม่ดี โอ้โหฟังไม่รู้เรื่อง

เพราะเราเป็นคนที่ว่าลากขนยาก
นี่คุยขุนเมืองก็ว่ามันมีเวลาให้เรา

ตอนที่รู้ว่าเขาได้สามีเด็กรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น

ก็พูดง่ายในบ้านนะเขาห้ามทุกคน
ชีวิตเรานึกว่าแกไปแล้วกูจะอยู่กับใครวะ

แค่นั้นไม่ได้มากมายอะไร
ได้ว่าหืนเฮินเกี้ยวมละ

เพราะฉะนั้นก็เนาะเป็นโสดทำไมใช่ไหม

ใช่เขาชอบเราเมืองก็ว่าเราทำมาหากิน

ผู้ชายเขากอดขออีกมือก็ดูดก็ดูดน้ำ

แล้วตัวมันดำๆนั่นน่ะมันเขียว เข้าใจไหม เนี่ยผมนั่งอย่างนี้ใช่ไหม อะฉันก็หยุดมอง อุ้ย รอดหลุดสิ แล้วแล้วฉันก็มองอย่างเงี้ย ฉันก็เดินไปงี้ ฉันไม่แสดงเพราะว่า หลอดหลุดสิเออ ไปเลย
คนนั้นรู้จักฉันเยอะอายขายหน้าเขา ใช่แล้วแล้วนี่ฉันก็ไปดัก ก็คือจะมองเฉยๆแล้วก็ไป

จอด จอดปั๊บฉันจับพันฉันจับพัน โอ้โห ซัดเลย อันพอพอมันอ่านงอตัวฉันบ้อง จริงๆฉันตั้งใจแล้วกระทืบแล้วฉันเลิก
ฉันไม่ได้คิดว่านั่นจะโตจริงๆ
มันผิดกันกับตอนที่อยู่กันใหม่เลยไหม
ไม่ใช่ไอ้ตอนนี้ตอนนี้ยังยังได้แต่งไหมนะตอนเนี้ย

อีกเหรอ ฉันไปกระทืบมันนะที่ถึง
ถึงคนพ่อเขาว่ามาขอฉัน

มัน ความ
ความที่ว่าเขาเห็นฉันนะเอาลูกเขาอยู่
อ่าเข้าใจกำหลาบลูกได้

ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิต

โดยที่ว่าเราไม่ต้องตากแดดตากฝนนะ

มันก็ดีเลยถ้าฉันมีเวลาให้มันอย่างนั้นแหละ

ปั๊บวูบแวบ มันเป็นปัญหา
ถึงขนาดทำให้ต้องแบบ ไม่เอาละเลิกละ

แล้วเมื่อก็ว่าในบ้านในบ้านเราเขาก็ค่อยชอบ

อ้าวก็เราให้เราได้ให้ความสุขเขาไหมนะ

ตอนที่แรกเลิกกันนะเหมือนกับว่าเรายังคาดมันพูดง่ายๆ
เราไม่ได้ทะเลาะกันออกไปหรือตีกันออกไป

ฉันเย็บผ้าเสร็จบางครั้งถ้าเราผิดนัดเขา
ฉันก็จะโทรบอกป๊าวันนี้ไปส่งผ้ากันเนอะ

เป็นเรื่องของครอบครัว จริงๆ ผ่านไปแล้ว นะครับแต่เขาก็ไม่ได้เสียผ่านไปแล้ว ด้วย ผ่านไปแล้วด้วย

นะครับ จุดประสงค์ก็คืออะไรเอ่ย ฮะ ไปซื้อจักร แล้ว ไปซื้อจักร ไปซื้อจักรอุตสาหกรรม จ้ะ ใช่
วันนี้ของที่ป้าลิ้นจี่จะนำมาจำนำกับรายการคือ ชุดลำวงจ้า ชุดรำวงสีเขียวสดใส สภาพใหม่จริงร้อย

คือของจำนำที่ป้าลิ้นจีตัดขึ้นมาอย่างสุดฝีมือ
โดยเลือกใช้ผ้าหลากชนิดและของประดับอย่างดีเลยล่ะ

ชุดลำวงจ้า โอ้โห สวยปะล่ะ

ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ตัดพิเศษสำหรับรายการเลย
ทำไมทำไมต้องตัดพิเศษเพื่อ รายการเราเพื่ออะไร ออกแบบใหม่
ชุดที่บ้านไปไหนหมดทำไมไม่เอามาจำนำ?
ถ้าของไม่ไหม้มันได้ราคาหน่อย

ฝีมือการตัดเย็บเนี่ยเขาสั่งสมประสบการณ์มา
ตัดมากี่ปีแล้วป้าลิ้นจี่ สามสิบ
ปีได้แล้ว โอ้สามสิบกว่าปี นานนะ ใช่
ทีแรกฉันทำชุดเจ้าสาวอยู่

เราก็ว่าเออตัดชุดลำวงตัดไปเซ็ตสองเซ็ต

แบบว่าพอสมมติว่าวงนี้เอาไปไปตัดที่ไหนกันมา อ๋อ

จังหวัดไหนไกลที่สุดที่ที่มาใช้บริการเรา

โอ้ไกลเลย โอ้ตามมาตัด โคราช เหรอ
และพิเศษสุดเลยนะอันนี้ตัดมาเพื่อรายการเราเลยนะ
น้องเบ้นนะและคุณผู้ชมนะบอกว่าไม่จะเป็นลูกไม้
เป็นผ้าแวบผ้าเลื่อมอะไรพวกนี้นะ

ขอติดให้ได้ไหม อะ ได้จ้ะ อ๋อก็ติดบนนี้

เขาจะไม่ปล่อยผมเหมือนพี่ก็ซื้อลำวงอะ

ชุดเนี้ยห้าร้อยเพราะมันเป็นผ้าเลื่อม
ถ้าถ้าป้าเอาไปจำนำที่ร้านป้าว่าจะได้สักเท่าไหร่
เคยจำนำของ เออไม่รู้ว่าเอางี้ดีกว่าเออ
เราไปดูราคามหาชนกันดีกว่า ชุดรำวงที่พี่ลิ้นจี่ทำเนี่ยนะคะ ราคาเท่าไหร่ค่ะ เออ
บังเอิญผมก็ขายชุดแดนเซอร์อยู่มาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะฮะ
ให้ราคาสูงหน่อยเพราะว่าตัดเย็บด้วยมือทีละชุดผมให้อยู่ในราคาประมาณแปดร้อยบาทครับ
ถ้าตัดเองก็คงจะแพงอะสองสามพันแต่ว่าถ้าเอามาจำนำเนี่ยให้ที่สามร้อยบาทจ้ะ
ฉันให้ห้าร้อยค่ะ ที่อยู่ร้านผ้าเนาะพี่ให้ค่าแรงและค่าฝีมือ แปดร้อย บาทค่ะ
ใหม่ๆแบบนี้เลยหนูให้เจ็ดร้อยค่ะ ตัดเย็บดีอยู่ ให้พันหนึ่งเลยจ้า

ราคามหาชนต้องบอกว่าหลากหลายมาก สามร้อยก็มี ห้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่งก็มี ครับ อ่า อ่า
มีหลายราคามากเลยนะคะ แต่ว่าเราสรุปราคามาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยนะ
ราคามหาชนอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ อืม
ไงคะราคานี้แปดร้อยบาท เอาดีใจแย่แล้ว อูดีใจแย่แล้ว
คุณจะบอกเลยบอกว่าอันนั้นมันคือราคามหาชนแต่ว่าราคาชุดเนี่ยตัดด้วยฝีไม้ลายมือ
แล้วก็เป็นน้ำพักน้ำแรงประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาทั้งชีวิตเลยนะ
เออแต่ถ้าอย่างนั้นเราเราจะต้องยืนยันสักหน่อยว่าเราเต้นได้หรือไม่ได้
ถ้าเต้นได้ราคาชุดมันก็อาจจะแพงขึ้นมาก็ไม่รู้

เอาอย่างนี้ดีกว่าใส่ชุดให้เราดูก่อนดีกว่า
แล้วเราจะบอกได้ว่าจะลำดีหรือว่าจะเต้นดี
สามช่ามาเลยดีกว่าไหมอะ เออ เออ อย่างนี้อย่างนี้เออเออเออ เออ เออ เออ เออ ไงต่อ เออเออเออ เออเออ

นุกมากเลยครับมาวันนี้นะถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมาทราบราคาจำนำจากทางรายการของเรา
ขอเชิญคุณป้าประจำที่ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือชุดลำวงนะครับ
ที่ป้าลิ้นจี่ตัดขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ
เพื่อนำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้นะครับ
บอกได้เลยว่าชุดนี้ถูกรวมทั้งความรัก
ฝีไม้ลายมือที่สะสมประสบการณ์มาเกือบสามสิบปี

เพราะฉะนั้นมันมีคุณค่าทางใจมาก
และราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้อยู่ที่
เลยว่า ราคามหาชนที่ตีมาน่ะไก่กาไม่ได้กลับไปแน่ๆ
น้อยเกินไป ราคาจำนำจากทางรายการเกม

อยู่ที่ สามพันห้าร้อยบาท เป็นไงคะ สามพันห้าร้อย รา

แม่แม่แม่
ในตลาดนะให้สูงสุดนะพันหนึ่งนะ
เออเอาขอเอาเออเอาขอเอา

ถ้าป้าลินจีจากเพชรบุรีพอใจนะครับกับราคานี้

และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำให้กับทางพี่ลิ้นจี่ก่อนเลย

เมื่อมีการจำนำแล้วมันก็ต้องมีการถ่ายของคืน
กติกาการถ่ายของง่ายสุดๆเลยนะคะ

ถ่ของได้สำเร็จด้วยนะ เอวใจจะวา
เอ

รับจำนำ กลับเข้าสู่รายการเกมรับจำนำนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็คือช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง

ป้าลิ้นจี่จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณ

แล้วตอนนี้เงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่แล้วนะน้องเบ้น
ค่ะ นะพร้อมไหมครับป้าลิ้นจี่

มาถึงคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

ฉายาเขาแซ่บมากเลย
ว่าลิ้นจี่ลูกเดียวเปรี้ยวทั้งเพชร

ตั้งเองนะแม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ

ตั้งการเล่นเฟสแล้วก็ใช้อันนี้มาตลอดเลย

ป้าลิ้นจี่จะมีศัพท์วัยรุ่นเยอะ

ป่ะปู ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ปูปลาร้า พาหิวซะแล้วเนี่ยปูปลาร้า

ปุ๊บอะไรอะ อ่า เออปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเออ เขาจะมีศัพท์วัยรุ่น

ปังมากแม่อะไรอย่างนี้
รู้จักไหมคะ แบบว่าชุดเนี่ยของฉันนะลองตัดออกมานะ
เอาละฮะมีความสุขมากๆเลย
แต่จะมีความสุขมากถ้าตอบคำถามนี้ได้นะครับ

อย่างเงี้ยค่ะ ตาสมาก ค่ะ
โอ้เข้าใจแล้ว นะ เข้าใจแล้ว
ตัชเนี่ยมีความหมายว่าอะไร

ข้อที่สองพังพินาศ

ตาเหมือนกับว่ามันสุดยอดอะเข้าใจปะ อ๋อ

เคยได้ยินมาแต่ฉันรู้ฝังเสียงขึ้นเสียงสูงเนี่ย
ฉันก็ว่าน่าน่าจะทายถูกนะ

อุ้ยลิ้นจีลูกเดียวเปรี้ยวทั้งเพชรนี่ตา

มาก ให้เขาฟังเสียงเอา

สรุปจะตอบว่าดีเลิศหรือพังพินาศคะ

ตอบมาแล้วนะคะ สรุปนะคะ

ข้อที่หนึ่งดีเลิศเป็นคำตอบที่
แม่
เจอสับวัยรุ่นเข้าไปแบบนี้
รุ่นใหญ่อย่างป้าลิ้นจี่ก็ยังวิเคราะห์ได้เลิศ
ดีเลอร์จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่

ถูกถูกถูกถูก ถูก

ครับ
เอาแล้ว ลิ้นจี่ลูกเดียวตัดมาก

มาก

คุณผู้ชมครับสุดยอดที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ

เราจะได้ยินกันบ่อยในโลกของออนไลน์นะครับ
เป็นน้องสไปซ์บาบาบินะคะ

ที่เอามาพูดจนตอนนี้ทุกคนก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันหมดแล้วนะคะ

สรุปนะคะป้าลิ้นจี่ตอบคำถามไถ่ของไปแล้ว
ข้อตอบถูกหนึ่งข้อรับไปก่อน ห้าพัน บาท
ปาลินจี นอกจากสนุกเฮฮาอย่างนี้แล้วนะน้องเบ้น

เขาบอกว่าเขาสื่อกับวิญญาณได้
ฉันแค่เห็นฉันคุยมา ไม่คุย คุยเปล่า อ่าอย่าอย่าอย่าอย่าเราไป ไม่ยอมบอก

ข้อมูลมานะถึงขั้นทะเลาะกับจอมปลวกนะครับคุณ

ความรู้สึกอะวันนั้นอะจอมพวกนั้นอะ
ฉันรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนฉัน
วันนั้นฉันขับรถไปฉันก็ไปจอด
ไปจอดที่จอมปลวกแล้วฉันขับหมอสายนะ
ฉันก็หักเนี่ยเขาล้อหน้าไปตี
ไปตีหัวพวกฉันก็บอกเล่นกันเล่นกัน สอง เล่นกัน

ขับมาเขียงอะฉันเห็นหมาตัวโต
กำลังขับรถพ่วงมันก็โจรใส่ฉัน
ฉันก็แหกปากว้าย

ตัวแมงฉีตัวน้อยเดียวอะ

เขาเล่นกับฉันฉันฉันก็โกรธเหมือนกับว่า
เราไปเล่นกับเขาก้อนเขาก็เลยเล่นเรากลับ
เขาก็บอกกับป้าเหมือนกันว่าเล่นกันเล่น
ไรเรามาเล่นนักกับฉัน

ฉันก็พอขับรถผ่านก็มามองก็มามอง
ฉันว่าแค่นี้ก็โกรธ

แต่มีบุคคลหนึ่งใช่ไหมน้องเบ้นที่ถามบอกว่า

ใครนะบอกเลยหมอปลามือปราบสัมภเวสี

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ก่อนจะมาเป็นมือปราบสัมภเวษี
หมอปลาเคยเป็นอะไรมาก่อน
ข้อที่หนึ่งนะฮะนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์
ข้อที่สองอาจารย์คหกรรมศาสตร์
หนึ่งเอ้าพระชั้นสี่ก็มปลา
ดูไม่ ต้องคิดเลย จริงจริง
ก็ฉันรู้ประวัติเขาว่าตอนนั้นเขามาเหรียญในกรุงเทพ
ตอนนั้นเขาเป็น เนี่ยนักศึกษานี่อยู่
เขาเที่ยวนีนอนตามวัดตามอะไรนะ

ผมเคยเห็นเข้าตั้งแต่ยังมีผมมันน่ะ

ตอบข้อหนึ่งนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งเป็นคำตอบที่

ป้าลิ้นจีจะไถ่ชุดรำวงกลับบ้านสำเร็จ
แต่ข้อมูลแน่นขนาดนี้ดูไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ
มา มาฟังคำตอบชัดๆกันเลย
ถูกไม่ถูก ขอให้ถูกนะ
ถูก

ถูกครับ

ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ
คณะวิศวกรรมศาสตร์

ทำให้รู้ถึงสิ่งลี้ลับต่างได้นะครับ

หนึ่งหมื่นบาท และข้อนี้ทำให้ไถ่ของสำเร็จ

มาถึงคำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
บอกว่าผัวไปหมามาแล้วตอนนี้

นี่นะอยู่กับหมามีความสุขด้วย

ทีนี้มาจรน่ะทอง

เราสงสารเราก็ให้ให้นี่มันก็เลยคลอด

ตัว เก้า เลย รวมกัน ทั้งหมดคือเก้าตัว

คำถามถ่ายของข้อที่สาม

จะมีความผิดปกติด้านใด
ข้อที่หนึ่ง หูหนวก
ข้อที่สองไม่รับรถ
ฉันว่ามันได้ยินมันก็ใช่ไหมนะ

ตัวมันอย่างน้อยมันก็ดิกหางน้อยๆของมันน่ะ

แต่มันอาจจะได้กลิ่นหรือเปล่า เออ อ้าว

เออฉันก็เลี้ยงมันปนปีเห็นมันกระซิบบอก

มันก็มีมูลค่าอีก ห้าพัน บาทนะครับ เอาว่าเสีย
วะ เอาเอาหูหนวกอะเอา ตอบนะ ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งหูหนวกค่ะ และข้อหนึ่งหูหนวกเป็นคำตอบที่ ยากเหมือนกันนะข้อนี้ ยาก คุณเคยสังเกต

สุนัขแรกเกิดในช่วงระยะเวลานะฮะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงประมาณสองสัปดาห์แรก โอ้ย ค่ะ
ลูกสุนัขจะอยู่ในสภาพที่หูหนวกและตาบอด
และในช่วงเวลานี้ลูกสุนัขจะใช้การดมและการสัมผัสในการทำความรู้จักสิ่งรอบตัวของพวกเขานะฮะ
หลังจากนั้นประสาทสัมผัสจะค่อยพัฒนาขึ้นมาเป็นปกติค่ะ
ตาก็จะเริ่มมองเห็น หูก็จะเริ่มได้ยินนู่นนี่นั่นนะครับ
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อตอบถูกสามข้อรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เย้
เดี๋ยวบอกมาว่าจะซื้ออาหารให้สองลูกถ้าถูกอะ อ้าว

เนี่ย อ๋อ ชอบเรา
แต่ตอนที่ว่าเป็นนางอิชาไอ้ที่ตัดผมเทนที่เป็นเมียน้อยน่ะ

เคยไป ถ่ายนางข้างบ้านด้วยเมื่อก่อน อืม

เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลร่างกาย
ใช่ค่ะ ฝีมือในด้านการแสดง
บอกเลยบอกว่าพระเอกตลอดการจริงนะฮะ

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า

เคยได้รับตำแหน่งที่สุดของโลก

ข้อที่หนึ่งแสดงภาพยนตร์มากที่สุด
ข้อที่สองมีใบหน้าสมส่วนมากที่สุด

คิดว่า
ตอนนั้นก็เคยได้ฟังอยู่มั่งไอ้ที่ว่า
เขาเป็นพระเอกที่แสดงหนังมากที่สุด

ข้อหนึ่งค่ะแสดงภาพยนตร์มากที่สุด

เริ่ม เป็นหน้าพี่

ถูกครับ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะขอหน่อย

จะออกไปนอกสตูถูกตีหัวแน่
เกมแพ้แต่ขนไม่แพ้เว้ย

โอ้ ถูกครับนะ จังเลยอะ
เพราะว่าพ่อแอดนะคะสมบัติเมธานี
เป็นนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลก

บาท โอ้ยตายแล้ว
ยังไม่พอนะคะ สองหมื่น เนี่ยยังน้อยไป
ถ้าช่วงหน้าสามารถเล่นเกมสำเร็จ
เงินรางวัล สองหมื่นเนี่ย

ช่วงหน้ากลับมากับตัวจำนำโชคสักครู่ค่ะ

เริ่ม
มา เร็วเร็วเร็ว

ได้หรือไม่ได้ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ต้องใช้เอว
แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้เอวท่าไหนยังไง

เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ากติกาของเกมนี้จะเป็นยังไงในช่วงตัวจำนำโชคค่ะ
ช่วง ตั๋วจำนำโชค
ทำภารกิจจากตัวจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่า
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
แอลปังทำประตู
ผู้จำนำจะมีถุงน่องผูกติดกับเอว

เพื่อเลี้ยงลูกบอลไปยิงประตูจำนวนสองลูก
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที รับรองปังแน่
เพราะเงินรางวัลก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่า พร้อมไหมป้าลิ้นจี่ พร้อมจ้า
ที่บอกนะเอวต้องดีนะ

เริ่มครับ มา เด้งสิเด้ง ไม่มา
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ

เฮ้ย

มันยากจริง เออ
เบรกก่อนเบรกก่อนเอามามามา

ทีนึงทีนึง เออ

เร็วเร็วเร็วเร็ว

โอเค

สู้สู้ เออ เออ
ไป ไปแล้ว

มันก็ว่าเราบังคับเขาไม่ได้เนี่ย

ครู่นี้ที่เราบอกว่าสองลูกด้วยกันที่เข้าประตูไปนะฮะ ก็ทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช่ นั่น
มาดูว่าป้าลิ้นจี่ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ขอให้ได้ ขอให้ได้ขอให้ได้ ขอให้ได้นะ ได้ไหมได้ไหม ได้หรือ

ไม่ได้ เออไม่เป็นไร ทำไป
ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า วินาที
สรุปนะคะป้าลินจีทำภารกิจไม่สำเร็จ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามีเงินสะสมอยู่แล้ว
บาท รวมถึงเงินจำนำอีก สามพันห้าร้อย บาท

พันห้าร้อย บาท และที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็จ ไถ่ ของสำเร็จ
ลิ้นจี่จ๋า เงินจำนวนนี้จริงแล้วเนี่ย
จะนำไปทำอะไรก่อนเลยกลับไปบ้านแล้วครั้งแรก

เป็นคนจิตใจดีอะเนาะแม่ แต่ที่ฝันของเราล่ะครับ
อย่างจักรล่ะฮะทำได้เนอะซื้อ ได้ ได้ ได้
เพราะว่ามันจะได้ไปต่อยอดอาชีพของเราได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้จำนำของเรานะครับ
ป้าลินจีและครอบครัวครับขอบคุณมากนะครับ
และเช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าผู้จำนำทางบ้านเนี่ย
เราก็มีเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะไปไถ่ของให้
แค่คุณนะคะ ส่งจดหมายมานะคะ หรือว่า inbox มาก็ได้นะคะ
ทาง Facebook นะคะ เพจของเราคือเกมรับจำนำนะคะ
Inbox มาเลยบอกมานะ ชื่ออะไรเอาอะไรไปจำนำ
แล้วของเนี้ยมีคุณค่ากับคุณยังไงบ้าง
บางคนไม่เล่น Facebook เขียนจดหมายมาบอก

และชาวจำนำในวันนี้คือ
ชาวจำนำจากทางบ้านที่รายการไปถ่ายของให้ในวันนี้
คือคุณบีจากปทุมธานีครับ
คุณบีมีอาชีพเป็นเซลลแมนที่ต้องใช้รถยนต์
ในการเดินทางไปทำงานตามจังหวัดต่างๆ
แต่ไอ้เจ้ารถคู่ใจดันต้องมาซ่อมซะนี่

ไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
ทางรายการเห็นถึงความจำเป็นของคุณบี
ก็ไปขอถ่ายท้องให้ถึงที่เลยแล้วกัน

ได้มีโอกาสได้เอ่อถ่ายทองนะครับ เพราะว่าทองเนี้ยเป็น
ภรรยาผมมีความสุขมากครับที่ได้ได้มาถ่ายทีมภรรยานะครับ อย่าลืม
นะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมเสมอนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
ของชิ้นนั้นอาจจะไม่มีมูลค่าสำหรับใครแต่มีคุณค่าสำหรับเรา
และคุณก็จะได้ราคาจำนำสุดพิเศษกลับไปด้วยครับ
พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น

ผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะครับ

วัสดีค่ะ
ผู้รับจำนำของเราเนี่ยตาแข็งมาก
เกือบจะไม่ได้เจอกับคนที่รักอีกแล้ว
เราก็ลุ้นว่าทำไมเขาจะบอกรักเราสักทีเนาะ

ว่าตอนเขาแต่งงานน่ะทำไมปล่อยเขาไปเลย

โอ้ก็เราฐานะยากจนเนอะ
จะให้เขามาลำบากกับเรามันก็ไม่ดีเนอะ
ของที่นำมาจำนำกับรายการในวันนี้คือ
แหวนแทนใจครับผม